ส่วนในวันนี้นะครับทางด้านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ได้เปิดเผยถึงบทบาทในการสนับสนุนนักกีฬาไทย
ในการแข่งขันโอลิมปิกที่จะถึงนี้ครับ
นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

ในการสนับสนุนนักกีฬาทีมชาติไทยในโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด
ว่าเบื้องต้นนั้นทางกระทรวงมีการวางแผนร่วมกับผู้ฝึกสอนเอาไว้

ก็คือหนึ่งครับจะทำการสนับสนุนให้มีผู้เชี่ยวชาญ
ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาคอยสนับสนุนนักกีฬานะครับ
ก็จะมีการทดสอบสมรรถภาพนักกีฬาอย่างต่อเนื่อง
และสามครับก็จะรักษาฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักกีฬาให้ฟิตอยู่ตลอด

รวมถึงสี่ครับก็จะมีการปรึกษาในเรื่องของสารต้องห้ามนะครับ
ทั้งนี้ไทยนั้นมีนักกีฬากว่า สามสิบ คนแล้วนะครับที่ได้โคต้าไปโอลิมปิกครับ
ส่วนกรณีของเงินรางวัลทางด้าน
รัชนกอินทนนท์นักแบตมินตันหญิงมือหนึ่งของไทย
และอีกคนก็คือน้องนีสุธิยาจิลเฉลิมมิตร
นักยิงเป้าบินหญิงอันดับสองของโลก
ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทนะครับ
โดยคณะกรรมการบริหารของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
มีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้ที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ซึ่งกรณีของน้องเมรัชนกนั้นได้มีการเสนอให้
รับเงินกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจำนวน หนึ่ง ล้านบาท
เป็นกรณีพิเศษส่วนน้องนีสุธิยาที่คว้าแชมป์เวิลด์ครับ
ยิงเป้าบินที่บราซิลก็จะได้รับเงินจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ